เรื่องราวในกิจกรรมของสามเณรเก้าสิบเก้ารูป
ในโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิประเทศอินเดีย
ซึ่งได้เดินทางขึ้นเขาคิชกูธเพื่อศักระกุฏิพระพุทธเจ้า
แล้วก็ยังไปเยือนวัดเวรุวันวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
รวมถึงมหาวิทยาลัยลานันทาได้ศักระหลวงพ่อองค์ดำนาลันทาด้วยนะครับ
ติดตามรายงานจากคุณยุธยาตุ้มมีครับ
เขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์รัฐพิหารประเทศอินเดีย
คือเส้นทางพุทธภูมิของสามเณร
ในโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิวันนี้ครับ

ต้องเดินขึ้นไปด้านบนซึ่งไกลพอสมควร
เส้นทางลาดชันทำให้สามเณรหลายรูปเหน็ดเหนื่อย

ไปเขาคิชฌกูฏสูงมาก

และขอทานก็เยอะ
ทางขึ้นลำบากมากเลยครับเป็นทางเขาสูงนะครับ

ส่วนข้างทางก็จะมีคนขอทานครับ ขอตังค์เต็มเลย
พวกเราก็เดินเฉยไป
เราก็ได้ไปสการะที่กุฏิของพระพุทธเจ้านะครับ
ได้ไปถ่ายรูปรวมหมู่ทุกคนนะครับ
ได้ไปอธิษฐานในสิ่งที่พ่อแม่ต้องการนะครับ ได้ทำบุญแล้วก็ได้บวชให้พ่อแม่ด้วยครับ เมื่อขึ้นไปถึงด้านบนจะมีถ้ำที่เป็นกุฏิของพระโมคคัลลานะ และถ้ำสุกรขาตาที่พระสารีบุตร
เดินขึ้นไปอีกจะมีกุฏิพระอานนท์ก่อนถึง
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าคันธกุฎี พระวิทยากรนำสามเณรสวดมนต์นั่งสมาธิ
และฟังพุทธประวัติเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้
จากนั้นเดินทางต่อไปยังวัดเวรุวัน
วัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
สร้างโดยพระเจ้าพิมพิสาร กษัตริย์แห่งแคว้นมคธ
หลังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก็เกิดความเลื่อมใสจึงสร้างวัดบริเวณพระราชอุทยานหลวงขึ้น
สามเณรได้เจริญจิตภาวนาและสวดมนต์บริเวณใต้ต้นไทร

เนื่องจากวัดแห่งนี้เป็นสถานที่แสดงพระธรรมโอวาทปาติโมกข์
แก่พระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ซึ่งมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย
จนกลายเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันมาฆบูชา
ปัจจุบันวัดเวรุวันกลายเป็นสวนสาธารณะ
อยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้เมืองราชคฤห์
แต่ยังคงมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วทุกมุมโลก
เดินทางไปยังสถานที่แห่งนี้เพื่อปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ
หลังสามเณรนั่งสมาธิเจริญภาวนา ก็ฉันภัตตาหารเพลที่วัดเวรุวัน
ก่อนออกเดินทางต่อไปยังมหาวิทยาลัยนาลันทา มรดกโลก
มีอาคารเรียนพระไตรปิฎกสูงถึงเจ็ดชั้นหลายหลัง
แม้จะถูกทำลาย แต่ก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่

แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก
ตอนแรกก็นึกว่าน่าจะเป็นวัดที่พระสงฆ์ส่วนใหญ่อยู่รวมกันนะครับ
แต่นี่ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ ที่เขาเอาไว้ให้พระสงฆ์เรียนกันครับ

นอกจากนี้ยังมีสถูปพระสารีบุตร

พร้อมกับศึกษาประวัติของพระสารีบุตร
ผู้เป็นเลิศทางปัญญาและความกระตันยู
แต่ละสถานที่และองค์ความรู้ที่สามเณรได้สัมผัส
ล้วนเป็นกิจกรรมพิเศษสร้างความประทับใจ
โดยเฉพาะนักเรียนจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
แม้จะอยู่ห่างไกล แต่ก็ได้รับประสบการณ์ดีๆในครั้งนี้ด้วย
เรามาที่นี่เราจะได้อะไรกลับไปบ้าง
น่าจะเป็นนิสัย นิสัยดีที่ดี กลับไป แล้วอยู่ที่นู่นเราไม่ดีเหรอ หรือนั่นก็ปกติเหมือนลิงนิดนึง แต่มานี้เราเป็นยังไง ก็เหมือนเต่า
เดินช้า แต่ว่าฝึกแบบนี้แล้วได้อะไร สติ รู้สึกภูมิใจครับที่ได้

พระพุทธเจ้าแต่ตรัสรู้และปริ
นิพพานที่นี่แล้วครับ แล้วก็ได้บวชให้พ่อแม่ด้วยครับ

คือได้ไปนามัศกาลหลวงพ่อองค์ดำ

เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มาเกือบพันปี
ว่ากันว่าในสมัยก่อนจนถึงปัจจุบัน
มักจะมีคนมากราบไหว้ขอพรให้หายป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ
คาดว่าสมัยก่อนถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยนาลันทาอีกด้วย
ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน